สกูลพิเศษนะคะแบบใหม่แบบสับ

ห่มสบายนุ่งโจงทะลุมิติไปปวดเลยค่ะ
ส่วนทีมนักแสดงหมอหลวงเขาดังมากตอนนี้

จะเป็นยังไงไปชมสกู๊ปพิเศษของเราเลยค่ะ

ฮะ นี่ฉันมาที่ไหนเนี่ย
นี่วัดเนี่ยถือว่าร้อนๆ
ฉันเป็นแม่บัว แม่บ้าเอ้ยฉันเป็นแม่เบลอ

โอ้ยอยู่วัดด้วย

ผ้าถุงอ้นผ้าถุงอ้น
ตำนานบทใหม่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
จู่แจ๊กกะลีนก็โดนฟ้าผ่าทะลุมิติมาตามหาพ่อทองอ้น
วันนี้ได้ข่าวว่าเขามีอีเวนต์ที่วัดสุทัศน์ด้วยค่ะ
งานใหญ่มากมาครบทีมเลยค่ะ

หรือจะเป็นสี่หนุ่มคิ้วบอยที่หล่อโดนใจจริง
โอ้ยแม่เบอร์อย่างแจ๊กกะลีนเหมือนโดนสาป
อยากเจอพ่อทองอ้นใจแทบขาด
เดินเข้าพระอุโบสถกราบพระประธาน

เพียงพ่อทองอ้นมองเห็นซะเถอะ
แล้วงานนี้พ่อเจ้าพระคุณรู้ช่อง
ทีมนักแสดงหมอหลวงเนี่ยเขายังได้เข้าไปกราบเจ้าอาวาส
ให้สินให้พรกันฉ่ำไปเลยค่ะ

แม่เบลอก็ยังไม่ได้ใกล้ชิดพ่อทองอ้นมาริโอสักที

ที่หล่อไม่แพ้กันกันก่อนก็ได้เนอะ
เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับผม
เผื่อแฟนๆทุกคนที่มาพระอาจารย์ก็ให้มาเป็นพระแบบเอามาพกพาเขาว่ากันว่าเป็นพระพุทธเจ้าหมอยา
แล้วเราก็ตามพ่อทองอ้นกันต่อดีกว่าค่ะ กราบพระเสร็จเขาก็ไปขึ้นเวทีโชว์อุ้ยแฟนๆมาเยอะมาก วัดสุทัศน์แทบแตกเลยเจ้าค่ะ
และหลังจากที่เขาเสร็จภารกิจทุกอย่างก็ถึงวินาทีที่แม่เบลออย่างพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยค่ะ
จะต้องไปถามพ่อทองอ้นดูหน่อยนะคะ
ระหว่างแม่บัวคิมเบอรี่กับแม่เบอร์แจ๊กกะลีน
พ่อทองอ้นเจ้าจะเลือกใคร
เอาล่ะค่ะแม่เบลอตามมาทั้งวันแล้วนะคะ

โอ้โหชื่นใจมากเลยจริงนะคะคนมากันเยอะมากวัดสุทัศน์แตกค่ะ
ไหนนี่ก็ทะลุมิติตามแม่บัวมาแล้ว
แม่เบลอต้องให้พ่อทองอ่อน

น้องอ้น ขึ้นมาจากที่ไหน ต้องให้พ่อน้องอ้นเลือกแล้วนะคะ
ระหว่างแม่บัวกับแม่เบิร์นนี่จะเลือกใครคะเนี่ย

แล้วแม่บัวก็เดินหลบไปอยู่ในวัดสุทัศน์
คนหาเขาไม่เจอ เอาเหรอ เออฉัน

มันจะมีอยู่คนนึงที่อยู่ก็ลุกขึ้นมาลำ

เจ้าอาวาสเขามอบของที่ระลึกด้วย

คือเป็นเหรียญทองแดงแล้วก็ปลูกเสกใหม่สดร้อน

นี่อันนี้แม่พลอยนะจ๊ะนี่

แล้วก็เป็นเกร็ดความรู้มาก
เพราะว่าเผอิญเผอิญวันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ
ที่วัดสุทัศน์คุณผู้ชมถ้าใครไปนะคะ
โบสถ์ด้านหลังมีทาเวสุวรรณ
ซึ่งสร้างมาแบบว่าหลายร้อยปีมาก
แล้วนี่คือเป็นองค์แรกของประเทศไทยเลยนะคะ

เจ้าอาวาสเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าประวัติที่มาเนี่ยคือขลังมากจริง
คนสร้างท่านเนี่ยคือตั้งใจสร้างมาก
แล้วคือใครไปขออะไรได้หมดเลยนะคะ

แล้ววันนี้เลิกดีสุดนะคะ
ไปไหว้ทาเวสุวรรณนะคะอยู่หลังโบสถ์ค่ะ
เอาดอกกุหลาบเก้าดอกไปแล้วก็จุดทูบจุดทูบแดงนะคะเก้าดอก

แล้วมันมีความเชื่อด้วยนะคะว่าใครอยากล้างคำสาป

อย่างเช่นที่แบบว่าเราเคยไปสาบาน
หรือแบบใช่หรือว่าเราแบบมีคนมาสาบคำสาปเราอะไรอย่างนี้
โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะไปขอพรท่านได้

ท่านจะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งเหล่านี้ออกไป
ฟังแล้วขนลุกไหมล่ะ นี่แม่เบอร์ไม่ได้เป็นเล่น ๆ นะคะ
ไม่เบลอเหมือนกันนะเอาเป็นว่าให้อภัยแหละ
เพราะว่ากลับมาก็มีของมงคล
ใช่ อนุโมทนา บุญ ด้วย ฝากมาให้พวกเรา สองคน ติดไม้ติดมือด้วย